ท่านผู้ชมด้วยตาฮะวัยรุ่นต่างอำเภอเขามาเจอกันที่มุกดาหาร
ยิงกันสนั่นหวั่นไหวฟันกันเละเทะไปหมดเลยฮะ

เห็นความเยี่ยมของมันไหม

หมอม้าท่านมาช้าไปดิ

เยี่ยมขนาดไหนฮะคือเอามีดไล่ฟันจนกระทั่งคู่กรณีล้มไปแล้วนะครับ
มันเอามีดฟันต่อฉับฉับฉับฮะจนกระทั่งหลบหนีกันไป
เหตุการณ์นี้มีทั้งเสียงข้าวของพังทลาย
มีทั้งเสียงปืนเสียงประทัดแล้วก็มีดฟันกัน
ต่างอำเภอเข้ามาเจอกันสถานแบบนี้เจ็บไปห้าครับ
มีทั้งต่อยกันไล่ฟันยิงกันสนั่นหวั่นไหว
เกิดเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายนตอนกลางคืน ยี่สิบ คน
แต่คำว่า ยี่สิบ คนเนี่ยแบ่งยังไงแบ่งไม่ออกอะ

เหตุเกิดที่บ้านโคกน้ำสร้างตำบลว่านใหญ่

ชาวบ้านเนี่ยหลายคนได้ยินหลายคนออกมาดูหลายคนแอบดู

ล้มแล้วนะเอามีดไล่ฟันกันโหดร้ายอมหิตเหลือเกินนะครับ
ชาวบ้านก็ไม่กล้าออกมาดูมากเพราะกลัวจะถูกลุกหลง
เนื่องจากมีเสียงปืนดังขึ้นไม่ต่ำกว่าสิบครั้งฮะ
ดังสนั่นหวั่นไหวตำรวจภูทรว่านใหญ่
มาตรวจสอบตอนเช้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
เจอปลอกกระสุนปืนจุดสามแปด
เจอปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดเนี่ยหลายนัดด้วยกัน
ตำรวจบอกอ๋อไอ้แก๊งนี้สองแก๊งเขาสองพื้นที่
โคจรมาเจอหน้ากันเข้าใจแล้วและรู้แล้วว่าตอนนี้
ใครเป็นใครบ้างเดี๋ยวจะออกหมายเรียก
เพื่อดำเนินคดีทั้งสองแก๊งนี้ต่อไป
แก๊งหนึ่งเป็นวัยรุ่นคำป่าหลาย
อีกแก๊งหนึ่งเป็นวัยรุ่นบ้านนาขามป้อม

เพราะฉะนั้นมาเจอกันเจอกันไม่ได้ฮะสุดท้ายแล้วก็มีการอารวาสกันรุนแรง
เอามีดฟันยิงกันสนั่นหวั่นไหวเหตุการณ์นี้จังหวัดมุกดาหารครับ ครับ ค่ะ